ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนี่ก็ไม่จบไม่สิ้น
เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับแถวบางแคฮะช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
นักเรียนช่างถือมีดไล่ฟันกันกลางถนนนะครับ
นี่อะ มันไม่เข้าเลยอะ โทรศัพท์ไม่เข้าเลยพี่
ตายแล้ว นี่เนี่ยนี่นี่นี่ ไม่ถ่ายถ่ายทะเบียนรถ ถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้วนะพวกมึง
ผู้หญิงคนนั้นใจกล้ามากเลยนะ เฮ้ยดูดูดิ นี่พวกมัน อยู่ข้างป้อมด้วยนะ

จะมา หรือจะมีคนถ่ายคลิปไว้
เดี๋ยวเราจะถูกไล่จับนี่ไม่กลัวเลยนะฮะ

กลุ่มวัยรุ่นชายที่ใส่เสื้อช็อปสีเทานะฮะ

มีอาวุธแบบเหมือนกับไม้หน้าสามด้วยนะ

กลุ่มนักศึกษาจากวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
นี่นอนกองกับพื้นอยู่คนหนึ่งด้วย
ยังเข้าไปฟันซ้ำไปตีซ้ำ
จักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นพยายามไปห้ามแล้วนะครับ

นี่ฮะพี่วินเขาพยายามมาช่วยห้ามนะครับ
เป็นฝั่งถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าตลาดบางแคร์

คนหนึ่งอายุสิบเจ็ดถูกตีเข้าที่หัว
อีกคนนึงอายุยี่สิบนี่ถูกฟันเข้าที่แขนเข้าที่ศีรษะด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุ
พร้อมกับอาวุธก็พากันขึ้นจักรยานยนต์ของพักพวก

แน่นอนว่าคาดว่าเป็นเรื่องของคู่อริต่างสถาบัน
และตำรวจกำลังไล่ติดตามตัวอยู่